เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ครับ
แม้ว่าจะมีกระแสว่าตอนนี้หลายสโมสรอาจจะอยากให้มีการตัดจบนะครับ
อาจจะมีบางสโมสรที่ลือกันในโซเชียลครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยยืนยันโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
บอกว่าไม่มีการตัดจบอย่างแน่นอนครับ
ฟุตบอลไทยลีกตอนนี้นะครับโปรแกรมที่จะกลับมาแข่งขันก็คือหกกุมภาพันธ์ครับ
กลับมาแข่งขันสามกุมภาพันธ์นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวพอสมควร
ว่ามีบางสโมสรก็ได้เสนอให้ฟุตบอลไทยลีกระดูกาลนี้
ตัดสินใจตัดจบการแข่งขันไปเลยนะครับ
ขณะที่บางส่วนก็เสนอให้ตัดจบโดยที่ไม่ต้องมีการตกชั้นครับ
แล้วก็มีการเพิ่มทีมจากไทยลีกสองเข้ามาในฤดูการหน้าแทน
แต่ว่าล่าสุดนะครับได้รับการยืนยันจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแผนในการตัดจบฤดูกาลอย่างแน่นอนครับ
โดยในขณะนี้ก็กำลังเตรียมแผนที่จะเสนอแข่งขันแบบปิดกับทางรัฐบาล

คาดว่าสัปดาห์นี้ก็จะมีการหารือถึงความคืบหน้าเพิ่มเติมอีกครั้งครับ
ส่วนค่ำคืนนี้ครับเชื่อว่าแฟนๆชาวไทยก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เนี่ยวันนี้อายุครบ สิบเจ็ด ปีพอดีเลยเป็นวันเกิดของเขานะครับ
เขามีโอกาสที่จะได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับกับทีมเชลซีครับ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
เกมวันนี้อย่างที่เรียนให้ทราบครับจูดเบล มีอายุครบ สิบเจ็ด ปีพอดีนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เนี่ยจูดเบลได้รับโอกาสลงสนามก็จะเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นสำคัญ
แล้วก็เชื่อว่าแฟนชาวไทยก็อยากที่จะเห็นจู๊ดเบล
ซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษเนี่ยได้ลงสนามด้วยเช่นกันนะครับ
รวมกับอีกหนึ่งประตูในการลงเล่นลีกสำรองกับเชลซีครับ
ส่วนคนนี้ก็ยังคงฮอตต่อเนื่องครับสำหรับธีราทรบุญมาทันหรือว่าเจ้าอุ้มนะครับ
ซึ่งก็มีชื่อของธีรทรบุญมาทันที่ร่วมลุ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ประตูนี้ครับที่ยิงชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับประตูสุดสวยก็เป็นประตูที่แฟนๆเอเชียก็จดจำครับ
แล้วก็เชื่อว่าชาวไทยเราก็ลุ้นนะครับว่าอยากจะให้ธีรทรเป็นแบ็กซ้ายยอดเยี่ยมของเอเชียนะครับ
โดยนักเตะที่มีโอกาสที่จะได้รางวัลนี้ไปนะครับก็ประกอบไปด้วยหลี่เล่ยนะครับ
นักเตะจากปักกิ่งกัวอันครับ โกโตคุซากาอิครับวิเซลโกเบนะครับ
จากประเทศญี่ปุ่นและเซอิตซากาอีครับ นักเตะจากเปอร์เซโปลิสอิหร่านนะครับ
ในโผก็จะมีสี่คนครับซึ่งการโหวตตรงนี้แฟนๆก็สามารถไปร่วมโหวตได้
ส่วนเรื่องราวของแบดมินตันที่จะจัดการแข่งขันที่ประเทศไทยนะครับ
จากการที่ทางการจีนเข้มงวดไม่อนุญาตให้ประชาชนออกนอกประเทศก็เลยไม่ได้มาแข่ง
ติดโควิดสิบเก้าทำให้ทีมญี่ปุ่นต้องถอนตัวไปทั้งทีมเลยนะครับ
อย่างไรก็ตามตอนนี้เนี่ยทำให้นักกีฬาไทยหลายคนซึ่งเป็นดาวรุ่ง
มีโอกาสที่จะได้ลงแข่งขันแทนที่ครับ
เนื่องจากพอการถอนตัวเกิดขึ้นไปนะครับ
ก็ทำให้นักกีฬาไทยก็ได้โอกาสเสียบตรงนี้แทน
ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับทางสมาคมเพราะว่า
ปกติแล้วเนี่ยนักแบดมินตันที่เป็นดาวรุ่งจะได้รับโอกาสในรายการระดับเล็กๆครับ
ซึ่งเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งของโลกเลยนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสมาคมแบดมินตันเชื่อมั่นว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมครับ
สำหรับนักกีฬาที่จะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะครับ
ซึ่งนักกีฬาดาวรุ่งที่ได้สิทธิ์ในรายการนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า คนด้วยกันนะครับ